เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมและสองสาวข้างของผมเนี่ยนะฮะ

ไม่ธรรมดาตรงที่ว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาเป็นน้องรักนักร้อง
แต่พี่รักน้องให้เป็นนักร้องแบบพี่พี่ก็เป็นไม่ได้

แต่ร้านนี้เด็ดจริง
อาหารก็อร่อยราคาไม่แพงด้วย

นี่คุณดูผมดูแล้วผมผมปิ๊งเลยนี่
ใช่เลยใช่ไหมคุณคุณ

ไม่ใช่ แบงค์วง แคส เอา ไม่ใช่
สงกรานต์ เตชะนรงค์

แล้วเธอก็เดินจากไป
อันนี้ร้องเพลงหรืออ่านหนังสือพี่อันนี้ฟังดูไม่รู้เป็นเพลงตัวเองเลย

วันนี้ร้านผม ใช่ครับ ร้านพี่เหรอ
เจ้าของร้านก็คือคุณสงกรานนั่นเอง ใช่ครับผม

คือส้มตำเนี่ย คนสามารถทานได้ทุกวัน

โอ้โห ปากบอกเบื่อเบื่อถึงเวลานั้น

ไม่ได้หมายความว่าทุกเมนูจะยี่สิบบาท

มีตำลาวตำขนมจีนตำไทย

ยี่สิบ อุ้ยแต่วันนี้ผมมีมาแค่ยี่สิบ ใช่

ของคุณสงกรานต์เขาเรื่องของเรื่องไม่พอจ่ายไม่พอจ่ายยืมตังค์หน่อยโอนมาเลยนะ ยืมตังค์ สงสัยสัญญาณไม่ดีเอ่อแค่แค่นี้ก่อนนะผมไม่ได้กินตังค์ก็จะให้จ่าย เรียบร้อย
ไม่ได้ อ้าว เขาคุยตั้งแต่นี่ไม่ได้ให้อะไรมาเลยเหรอ ไม่ไม่ต้องกลัวเพราะว่าร้านผมเนี่ยมีสแกนจ่ายอะไรได้ สรุป ทีหลังแต่ ว่าเรื่อง อาหารต่อ

พลิเคชันเงินในบัญชีมีแค่ไม่มีเงินสดเฉย
ทั้งโต๊ะนี่ก็ประมาณห้าแสนกว่าบาท

เอ้า เดี๋ยวเราจะกินส้มตำกันก่อน

เบเบ เป็นไงฮะ

เราจะสามรถหน่อยมีกระบะมีรถเก๋งมอเตอร์ไซค์

แต่ถ้าชอบแบบไหนอะไรยังไงบอกแม่ครัวเขาก่อน
ครับบางคนอาจจะชอบกินตำไทยแต่แบบเผ็ดๆไง
เราก็ใส่พริกเพิ่มให้อะไรอย่างนี้ครับผม

คือปลาร้าเราเป็นใช้ปลาร้า ต้มสุก

ตัวน้ำส้มตำที่มันมีปลาร้า
คือเหมือนตำลาวนี่แหละเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนจากมะละกอเป็นขนมจีน

กุ้งสะดุ้งหอยกินเข้าไปเถอะ

ใช่ครับอย่าง signature ที่ร้านที่คนชอบมาสั่งเนี่ย

จะเป็นสามชั้นตลบแจ่ว เนี่ยเหรอ

กว่าจะได้แบบนี้ผมทำทิ้งไปแบบเป็นสิบโลอะ
ผมอยากได้หมูกรอบที่เป็นแบบหมูกรอบแวมไพร์

ก็คือต่อให้มันเย็นทิ้งไว้หรือว่าอะไรก็ได้

ผมเอาแจ่วเนี่ยเอามาลาดบนหมูกรอบ
ให้เป็นเหมือนกึ่งกึ่งอาหารฟิวชั่น
เป็นหมูอมตะไม่ยอมตาย
ไว้นานแค่ไหนมันก็ยังกรอบอยู่เขาว่าอย่างนั้น

อย่างที่พี่สงกรานต์บอกจริงคือใช่

จิ้มแจ่วที่ผมว่าไม่มีที่ไหนเข้มข้นเท่านี้แล้วมั้ง

อร่อย สุดยอด

คุณได้รู้สึกถึงความหอมสมุนไพร
ยิ่งพอเติมน้ำจิ้มเข้าไปที่ทางร้านเขาแนะนำมาก็คือ

เหมาะมาก

น้ำลายไหลน้ำลายสออยู่หน้าจอ
ทางมาที่ร้านของเราเนี่ยมีจุดสังเกตอะไรยังไงเอ่ย ก็จ
จริงแล้วเนี่ยถ้ามาร้านสาขาปากเกร็ดนะครับผม
ต้องมาที่เชิงสะพานพระรามสี่

ก็จะเห็นป้ายมีผมใส่แว่นอยู่หน้าปากซอยครับผม

สองสาวสุดยอดเลยกับร้านของคุณสิบสามเมษาเนี่ย

เอ้าก็คุณสงกรานต์ยังไงเรา อยากเปียก พูดอย่างนี้อยากเปียกไหม โอ้ยไปเรียกเขาคุณสิบสามเมษาเดี๋ยวเขาก็บอกว่าสาดด้วยน้ำเดี๋ยว นี้
แล้วเธอก็เดินจากไป